คุณผู้ชมยังจำตีโอรสกันได้ไหมคะ
ต้องย้อนนิดนึงว่าตีโอรส เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในแก๊งโอรสครับ
นะคะแล้วก็เคยเสพโชว์เสพยาผ่านทางโลกโซเชียลมาแล้ว
รวมทั้งท้าทายคู่อริด้วย
ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นกระแสที่โด่งดังทีเดียว
ล่าสุดตีโอรสก็เปิดใจกับทางไทยรัฐทีวี
หลังจากที่พ้นโทษจากเรือนจำมาเป็นครั้งที่ห้า
ประกาศบอกว่าจะออกจากแก๊งโอรสแล้วนะคะ
รวมทั้งจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีด้วย

เจอแบบว่าจะจะนะเดี๋ยวรู้เลยอะ
เออว่าเป็นยังไงเข้าใจว่า
นายราชินบุญมาดีหรือตีโอรส
ปรากฏตัวผ่านโลกโซเชียลด้วยการพูดท้าทายวัยรุ่นคู่อริ
ประกอบกับท่าทางที่ยียวน
ทำให้ชื่อของตีโอรสโด่งดังในโซเชียลเพียงข้ามคืน
โดยแก๊งโอรสนั้นตีเป็นผู้ก่อตั้งและอยู่ในฐานะของหัวหน้าแก๊ง

ตีก็ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ที่สถานบริการแห่งหนึ่งย่านหัวหิน
ซึ่งครั้งนี้นับเป็นการติดคุกครั้งที่ห้าในชีวิตของเขาเอง

ตีโอรสได้ประกาศหันหลังให้กับวงการสีเทา
และเลิกเกี่ยวข้องกับแก๊งโอรสอีกต่อไป

คือผมอยากจะออกมาจากในแก๊งโอรสอยู่แล้ว
เพราะบางสิ่งบางอย่างผมไม่ได้กระทำ

แต่ถ้าบอกว่าผมอยู่ในแก๊งรถไม่ใช่แล้ว
ต่อไปนี้ผมไม่ไม่อยู่ในแก๊งของรถแล้วครับ
หัวหน้าแก๊งโอรสเล่าว่าได้ตั้งแก๊งนี้ขึ้นมา

ปัจจุบันนี้ตีมีอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว

เขาคืออาชญากรที่ทำสิ่งผิดกฎหมายมาทุกรูปแบบ
แต่ในวันนี้มีจุดพลิกผันที่ทำให้เขาต้องกลับตัวกลับใจ

ผมมีลูกลูกผมเพิ่งคลอดมาได้สี่เดือนแล้ว

แล้วตัวผมเองผมก็อยากจะเลิก

อยากจะให้สังคมรับรู้แต่ผมไม่มีโอกาสได้พูด
รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
กล่าวว่าแก๊งโอรสถือเป็นแก๊งอาชญากรรม
ที่ตำรวจขึ้นบัญชีไว้ลำดับต้น
เนื่องจากได้เผยแพร่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมผ่านโลกโซเชียล
จึงได้ทำการกวาดล้างจับกลุ่มมาโดยตลอด
มีการแพร่ระบาดแล้วมันจะเป็นรัฐที่เอาอย่าง
อยู่ในสังคมวัยรุ่น ซึ่งมันอันตราย
จะมีการโพสต์รูปอับยาเสพยา โชว์รูปปืน
แล้วมีการเชิญชวนกันไปปาร์ตี้
ที่วันนี้ตีโอรสได้เข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
และระบุว่าได้ล้างมือจากวงการยาเสพติดแล้ว
ซึ่งกรณีนี้ถือเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม
เพราะแสดงให้เห็นว่าไม่มีอาชญากรคนใด
หนีเงื้อมือของกฎหมายไปได้
กลับตัวกลับใจเป็นคนดีเท่านั้น
ตีโอรสเนี่ยก็เลยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
และอยากจะแสดงความคิดเห็น
แล้วก็อยากจะ ปราม พวก เด็กที่พยายามเอาเลียนแบบว่า
ในท้ายที่สุดน่ะมันหนีเงื้อมือกฎหมายไปไม่รอด
ทั้งนี้พันธุ์ตำรวจเอกวรวิทย์ได้ระบุถึงสถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบัน
ว่ากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ยังคงได้รับการร้องเรียนและแจ้งบ่อแสจากพลเมืองดีอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ดีที่สุด
คือความรักความอบอุ่นจากสถาบันครอบครัวนั่นเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน